ซีดนิดนึงค่ะคุณผู้ชมอันนี้ร้อนล่าสุดมาเลยนะ
พิษหมูเถื่อนใช่ไหมก็เลยเด้งฟ้าผ่าเส้นหมูเถื่อน
ก็โดนเด้งให้ไปเป็นรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะ

ถูกต้องนี่เมื่อตอนเกือบเที่ยงเองค่ะคุณผู้ชม
มีการโพสต์ภาพของพันธุ์ตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
แล้วก็มีข้อความนี้ค่ะอยู่บนรูปภาพเลยนะ
วิถีราชการทำใจอยู่ตลอดเวลา
นับแต่มานั่งเป็นผู้บริหารสูงสุดที่นี่แล้ว
ว่าต้องถึงวันนี้แต่ตนเลือกทางเดินและวิถีตนเองตั้งแต่ต้น
ไม่เสียใจเพราะทำเต็มที่แล้ว
เป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทุกท่าน
ลงวันที่เอาไว้ ยี่สิบแปด พฤศจิกา พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล

ใช่ค่ะซึ่งคุณผู้ชม
คือทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
ยังไม่ได้มีการเสนอรายชื่อบุคคลอื่นมาดำรงตำแหน่งแทน

แต่ว่าสาเหตุที่บอกว่าเส้นหมูเถื่อนเด้งฟ้าผ่าแบบนี้เนี่ย
ก็น่าจะมาจากปัญหาการปราบปรามคดีลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนนี่แหละค่ะ
เพราะว่านายกจำได้ใช่ไหมเคยเรียก
ภาพไหมตอนที่นายกพูดคุยที่สนามบินสุวรรณภูมินะ
เดินทางไปสหรัฐอเมริกาแบบทำไมคุณทำช้าวะ
ตอนนั้นที่เราเคยเล่าข่าวนี้ไป
นายกเนี่ยโอ้โหหน้าบึ้งใส่เลยอะ ใช่
แล้วก็พูดเสียงดุใส่เลยฮะ
ตำหนิแหละการทำงานที่ล่าช้า
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือภาพของเมื่อวานนี้
รวมถึงพนักงานสอบสวนนำกำลังไปตรวจค้น

เมื่อวานนี้ก็ไปที่บริษัทสยามแมคโคร
แล้วเนี่ยค่ะยังตั้งโต๊ะแถลงกับทางฝั่งผู้บริหารของแมคโครอยู่เลย
เพราะว่าทางฝั่งผู้บริหารเขาก็บอกว่า
เขาก็เอาหนังสือสำแดงมาแบบถูกต้อง
รับซื้อเนื้อหมูมาจากอีกบริษัทหนึ่งอีกทีนึง
ว่าเอกสารที่สำแดงมามีความถูกต้องหรือไม่ ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมนอกจากนั้นเนี่ยนะคะ มันมีรายงานข่าวด้วยนะ
จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี คือเขาก็เปิดเผยค่ะ
บอกว่าที่ประชุมคอรมอลมีมติเห็นชอบ
ตามที่กระทรวงยุติธรรมเสนอขอแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญ
ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง
เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนนโยบาย
รวมทั้งบริหารราชการของกระทรวงยุติธรรมเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
จึงเกิดประโยชน์แก่ทางราชการ

พันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
ให้ไปดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมพินิษฐ์
คุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรมค่ะ
โอ้โหคือหลายคนเนี่ยพอรับทราบข่าวเรื่องใหญ่นี้นะฮะ

สงสัยที่นายยกตำหนิคราวก่อนหรือเปล่า
ที่ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักในการจัดการเนี่ย
ไม่เป็นไปตามที่ได้รับคำสั่งจากท่านนายกหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวรอนะรอทางนายกมาพูดเรื่องนี้ด้วย